ทีมชาติไทยครับวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ครับ
จะลงสนามเจอกับทีมชาติสหรัฐอารับเอมิเรสนะครับ
แม้ว่าแฟนหลายคนอาจจะผิดหวังเหมือนกัน

ที่เสมอกับอินโดนีเซียไปสองประตูต่อสองครับ

ซึ่งก็ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าจริงๆแล้วโค้ชนิชิโนะเองทำผลงานได้จริงได้เก่งจริงหรือเปล่านะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเจอกับทีมระดับอาเซียนของโค้ชนิชิโนะเนี่ยผลงานก็ยังไม่พิสูจน์เท่าไหร่
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการเจอกับทีมจากตะวันออกกลางของโค้ชนิชิโน
ที่ผลงานในการคุมทีมชาติไทยเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
อย่างที่เรียนไปครับทีมจากอาเซียนนะครับอย่างเวียดนามอย่างมาเลเซีย
โค้ชนิชิโนไม่สามารถพาทีมไทยเก็บชัยชนะได้
สามารถพาทีมชาติไทยให้สู้กับทีมจากตะวันออกกลางได้อย่างสูสีนะครับ
ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราเห็นศักยภาพของโค้ชพอสมควรนะครับ
เริ่มจากเกมที่แฟนๆจำได้แน่นอน
เกมนี้แข่งขันที่สนามธรรมศาสตร์รังสิต
ซึ่งปรากฏว่าทีมชาติไทยเนี่ยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยเกมนี้นะครับ
ชนะไปสองต่อหนึ่งจากประตูของธีรศิลป์แดงดาและเอกนิษฐ์ปัญญาครับ
แล้วก็เป็นเกมที่อยู่ในความทรงจำของแฟนชาวไทยมาจนถึงตอนนี้นะครับ
ทีมไทยลงสนามนัดแรกเจอกับบาเรนครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีใครคิดว่าทีมชาติไทยจะทำผลงานได้ดีในรายการนี้ครับ
เพราะว่าทีมชาติไทยเพิ่งจะตกรอบแรกในซีเกมมาครับ
แต่ปรากฏว่าทีมไทยนัดแรกประเดิมได้สวยเลยนะครับ
ประตูจากสุพนัทเหมือนตาสองลูก
เจริญศักดิ์วงกรสองลูกและสุประโชคสารชาติหนึ่งลูกนะครับ
ประเดิมได้สวยทำให้กระแสของฟุตบอลไทยเนี่ย

อีกเกมในความทรงจำคือเกมในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนี่แหละครับ
ทีมไทยลงสนามเจอกับอิรักนะครับ
เกมนี้ต้องการผลเสมอไทยจะเข้ารอบทันทีครับ

จากจุดโทษของเจริญศักดิ์วงกรครับ
แม้ว่าในครึ่งหลังเนี่ยจะโดนตีเสมอ
แต่ว่าสุดท้ายครับนักเตะทีมชาติไทยก็สู้กับอีรักษ์ได้อย่างสนุกนะครับ
จนทำให้สุดท้ายนะครับทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้ารอบเสมอกับอิรัก
แล้วก็เขียอีรักษ์ตกรอบไปครับ
นั่นก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับของโค้ชนิชิโนะในการคุมทีมชาติไทย
เจอกับทีมจากเวสเอเชียหรือว่าทีมจากตะวันออกกลางนะครับ
อาจจะมีแพ้หนึ่งเกมก็คือแพ้ซาอุดิอาระเบียในรอบถัดไป
แต่ว่าก็เป็นการแพ้ที่ถือว่าสู้ได้สูสีแล้วเรามาโดนจุดโทษนะครับในครั้งนั้น
อีกหนึ่งสถิติอีกหนึ่งเกมก็คือผลงานของนิชิโนะ
ตอนที่คุมทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
ตอนนั้นพาญี่ปุ่นไปโอลิมปิกครั้งแรกก็คือเกมที่เอาชนะซาอุดิอาระเบีย

เกมนั้นญี่ปุ่นชนะ สองหนึ่ง นะครับเข้ารอบสุดท้ายโอลิมปิก หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ
ก็คือหมายเลขเจ็ดคนนี้อาลีมาพูดครับ
และประเด็นสำคัญก็คือกองหน้ารายนี้เนี่ย
เขาเจอไทยทีไรยิงประตูทีมชาติไทยทุกครั้งครับ
นั่นทำให้ทีมชาติไทยต้องจับตามองนักเตะคนนี้ครับ

ทีมชาติไทยเสียประตูให้กับอาลีมาพูตลอดนะครับ

เขายิงไทย สอง ประตูในฟุตบอลโลก สองพัน
รอบสุดท้าย ขออภัยใน สองพันสิบแปด รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
จากนั้นมาเจอกันที่บ้านของไทยยิงอีกหนึ่งลูก
และ สิบห้า ตุลาคมเกมล่าสุดที่ไทยชนะ สองหนึ่ง ก็ยิงหนึ่งลูก
และที่น่าสนใจที่สุดก็คือ

เพราะฉะนั้นถือว่าสถิติน่าจดจำทีเดียว

ยังเหลือโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อีก สอง เกมครับ